วันหยุดสุดสัปดาห์แบบนี้ยังทันนะถ้าเกิดว่าใครยังคิดแพลนไม่ออกว่าจะไปเที่ยวไหนดี
ใกล้กรุงเทพนี้เองราชบุรีคุณผู้ชมค่ะไปได้เลยค่ะ
ครัวลุงรง อำเภอโพธารามราชบุรีที่นี่ของเด็ดของดีบรรยากาศดีทุกอย่างเลยนะ
นอกจากนี่ไปนี่เห็นไหมตั้งเด่นเป็นสง่าคุณต้องนี่เช็คอินหน่อยหุ่นเจ๊แต๋ว
ดังจากจักรวาลหนังหอแต๋วแตกขอเรียกเป็นจักรวาลมาเวลเลยนะ
แล้วไม่แน่คุณอาจจะได้ดูโชว์ดีจากลุงรงแล้วก็แอนเดอร์แก๊ง
ลงนี้นะคะบอกเราว่าอยากจะทำสีสันให้แฟนได้ดูกันทุกอาทิตย์เลย

ก็ต้องมีซ้อมมีไปเลือกซื้อเสื้อผ้าตามตลาดนัดมาใส่
ส่วนหุ่นเจ้าเจ๊แต๋วนี่นะคะลงทุนไปเกือบสองแสนคุณผู้ชม
เพื่อสร้างแลนด์มาร์คให้กับคนโพธารามได้ภาคภูมิใจ
กันใครมาเที่ยวมาถ่ายรูปกันแบบนี้นะคะก็ฝากเช็คอินกันด้วย
คนออกแบบเนี่ยเห็นบอกว่าเป็นเจ้าเดียวกันกับคนที่ทำรูปปั้นหมา

จะมีโอกาสได้เห็นกันบ้างไหมแมทนี้
เดี๋ยวไปฟังลุงรงกันหน่อยค่ะ
ทำเราก็ขึ้นแฮชแท็กว่าทำเพื่อให้คนไทย

ไม่มีเพื่อการค้าแต่ทำเพื่อให้คนไทยมีความสุข
ได้ดูแล้วได้ หัวเราะ ดูหางเครื่องแบบทุเรศทุเรศ เออ ค่ะ
แต่ว่าเอาสเต็ปแบบง่ายๆผายมือไปผายมือไป

คือมันไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะทำให้คนห้าคน
ที่ไม่ใช่แดนเซอร์มืออาชีพเต้น
ไปเดินที่ตลาดสนามหลวงสอง
โชคดีมาก เจอ ห้า ตัว ร้อยห้า
เจอห้าตัวหนึ่งร้อยบาท
โอ้ยพี่เอสู้ลุงลงไม่ได้เพราะลุงลงลุงลงมี
มีแดนเซอร์เพียบกว่าพี่เอ
พี่พี่เอจะไปเอาดารามา
มามาเป็นแดนเซอร์เขาก็ไม่ค่อยจะมากันหรอกแต่ลุงลงอะ

มึงต้องเต้นวันนี้กูให้มึงร้อยหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย สรุป เหมือนเป็นการ

เอสุภาชัยชมอยู่เจอกันแน่

ใช่ค่ะรวมไปถึงอีกเรื่องหนึ่งที่แฟนอยากรู้ค่ะ
คือจู่พี่พศอานนท์เขาโพสต์ภาพลุงรง
กับโปสเตอร์หนังเรื่องใหม่อีแต๋วพระขนงนี่ภาพนี้เลยนะคะ
คือพูดกันง่ายเขาเหมือนแบบตั้งใจจะแบบทำให้คล้ายกับจอห์นวิกไง
ถ้าภาษาไทยเนี่ยหลายคนแอบเรียกกันว่าใครทำหมากู
แล้วก็เขียนแคปชั่นว่าใครก็ได้ช่วยตามทีค่ะ
แต่ที่แน่นะเจ๊แต๋วเนี่ยนะคะเขาไม่คุยกับกู

ไม่รู้ว่าตีกันอีกแล้วหรือยังไงคุณผู้ชมค่ะ
อัปเดตล่าสุดตอนนี้ในอัปเดตอีกทีหนึ่ง
จะโกรธพี่พศจริงหรือเปล่าไปถามลุงรงค่ะ
ไม่ได้งอนอะไรหรอกเบิกตังก่อนมันไม่ให้แค่นั้นเอง
แก น้อยมากนะ ก็เลยไม่ไม่ไม่ตอบไลน์นี่ไม่ตอบไลน์
ลุงอะเป็นกับมันอย่างนี้อยู่แล้ว เ ป็นเรื่องปกอ๋อ
ตี มึงเบิกตังค์มาก่อนเอาตังค์มาให้กูก่อนอ๋ อ

แต่เมื่อวานก็โทรมาเมื่อวานก็ไลน์มา

ให้ก็แค่นั้นเอง เออแต่เรื่องตังค์สำคัญเนาะ ถ้าใครติด
ก็ไม่ยอมเหมือนกันนะเออนะคะแต่ว่า